ดูหลวงพี่จีวรปลิวฮะจะไม่ปลิวได้ไงอยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้
บุกเข้ามาจะเอาไม้ไล่ฟาดหลวงพี่ครับ
หลวงพี่จีวอนปริวฮะจะไม่ปริวได้ไงอยู่ใดมีใครก็ไม่รู้

เพราะเจอสาวใหญ่แบกเก้าอี้มาจะไล่ฟาดพระคุณเจ้า

อาตมาก็โกยก่อนแล้วโกยเถอะโยม

ใครจะอยู่ก็อยู่พระไม่อยู่แล้วแล้วช่วงนี้งดรับกิจนิมนต์
เพราะว่าต้องโกยก่อนแล้วฮะสาวคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้
แล้วอยู่ดีเนี่ยแกบิดมอเตอร์ไซค์บิดมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกสีแดง
พอมาถึงตรงหน้าลานของไหว้ไหว้พระราหู
เขาจะมีอุปกรณ์ในการไหว้พระราหูนะของดำแปดอย่าง
เขาวางอย่างนั้นไปมาคือโดยปกติแล้วก็ต้องคนทำบุญ
หอดใส่ตู้ก่อนพอหยอดใส่ตู้แล้วก็หยิบหยิบถาดไปคนละถาดคนละถาด
แต่คราวนี้สาวคนดังกล่าวเนี่ยมาถึงหยิบทีนึงหกถาด
หยิบแล้วไปวางหยิบแล้วไปถวายหยิบแล้วไปถวายไม่
ไม่ทำบุญแม้แต่บาทเดียวแล้วยังไงต่อก็เดินไปตีละครั้งดังบึ้ง
ตีละครั้งดังคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะ
ตีดังขนาดเชียงรายแทบจะได้ยินคือตีจนไม้หลุดมือ
ตีแรงมากเนี่ยหยิบของไปถวายพระราหูยกเท้าให้พระด้วย
ถ้าแถวบ้านแล้วเรียกทีนแล้วอะนี่ยกเท้าให้พระฮะจากนั้นมา
ยกตอนไหนยกตอนจะกลับแล้วหยิบเครื่องสังขทาน
กลับบ้านไปอีกสองถุงฮะแล้วบิดมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
วิ่งดิฮะวิ่งตามไหมโอ้โหโยมเขาเดือดขนาดนี้
อัตมาก็ไม่กล้าแล้วจากนั้นก็เลยเอาคลิปนี้
แต่หลวงพ่อท่านท่านไหวพริบดีมากนะระหว่างที่วิ่ง
ระหว่างที่สาวคนนี้กำลังจะวิ่งมาเนี่ย เก็บคลิปเอาไว้ด้วย
และสุดท้ายก็ไปแจ้งความเพื่อติดตามตัวสาวรายนี้มา
เบื้องต้นเหมือนว่าจะมีอาการทางทางจิตอยู่เหมือนกันนะ
เบื้องต้นเป็นอย่างนั้นนะฮะนี่คือความระทึกที่เกิดขึ้น
วัดศรีรัตนารามอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ